คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะเธอก็ทำงานอยู่ที่โรงงานที่บุรีรำ
ครับ ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตอนดึกนะคะ อืม
อยู่ดีเหมือนกับมีเงาดำจากข้างทางเนี่ยนะกระโจนมาเหมือนกับมาเกาะหลังเธอ
อ่าแล้วเหมือนกับจะติดรถเธอไปด้วยเธอก็พยายามขี่รถจักรยานยนต์หนี
สุดท้ายแล้วไม่ใช่คนนะคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคือผีเฮ้ย
เพราะจุดตรงนั้นเนี่ยเคยมีคนเสียชีวิตตรงนั้นเลย
จุดที่เธอบอกว่ามีเงาพยายามจะกระโจนขึ้นมาแล้วเกาะหลังเธอค่ะเธอบอกแบบนี้จริง
ร่างทรงเขาก็ทำพิธีนะคะเขาบอกว่าก็ต้องทำพิธีอุทิศส่วนกุศลไปให้อะค่ะ
เนี่ยจุดตรงเนี้ยเหมือนกับโผล่มาจากต้นไม้ข้างทางโอ้โห
น้องน้องอุ้ยน้องอ้ายมาคุยก็พี่

ทำพิธีกันแบบนี้เลยค่ะเพราะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่านี่คือผีตาทุย
อืม ถูกยิงตายจุดที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเห็นเงาดำกระโจนขึ้นมา
ครับร่างทรงประจำหมู่บ้านหนองสแก่นะคะคนนี้นะคะ
ที่ตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ
ก็ทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณ ก็นำเครื่องเส้นไหว้มานะคะ
มีเหล้าขาวก็อมเอาไว้ในปากแล้วพ่นนะคะ
แล้วก็จุดเทียนมีขันน้ำมนต์ด้วยครับ
แล้วก็มีการอธิษฐานนะคะท่องคาถาอ่า
คุณยายร่างทรงก็เนี่ยค่ะสั่นเนี่ยตอนระหว่างทำพิธีนี่คือ
เครื่องเส้นไหว้สำหรับการสื่อสารวิญญาณ แล้วก็พ่นไล่ตะทุยไปเลยเหรอ
พ่นเลยพ่นเลย ร่างทรงประจำหมู่บ้านชื่อว่านางแบกคำกลางอายุแปดสิบหกแล้วนะคะ
พอทำพิธีเสร็จก็บอกทีมข่าวของเราบอกว่านี่เป็นวิธี
การทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีเจ้าที่เจ้าทางสิงสถิตอยู่และเจ้าที่แรงมาก
ครับที่มาปรากฏให้เห็นก็คงอยากจะให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรดังนั้นคนที่เจอควรไปทำบุญนะครับ
วัดไหนก็ได้แล้วแต่เลยไปแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณและเขาจะไม่มาปรากฏตัวให้เห็นอีก
อันนี้เขาอยาก อยากให้อยากให้มีพิธีทำบุญ อยาก แล้วแล้วเขาอยากให้ตั้งศาลไหมครับ
ไม่ไม่เอาแล้ว ไม่เอา ไม่เอาแล้ว แล้วเอาพิธีไปพิธีทำบุญเขาเขาต้องการต้องการ
ให้ทำบุญแบบยังไงครับ ทำกับวัด ทำวัดเลยทำกับวัดเลย
ลูกจะไปทำบุญให้ ครับ ทำเลยทำเลย ทำเลย นี่ถ้าทำนะ
ถ้าทำบุญให้นะ ครับ อันนี้นะเขาจะปรากฏตัวให้เห็นแต่อย่ากลัวนะ
ครับ ไม่ต้องกลัวนะ ครับ แล้วถ้าเห็นเขาแล้วมีอะไรมีอย่างนี้
อย่างนี้แล้วก็ถ่ายเอารูปเข้าไปเลยนะครับเขาจะให้เห็นนะ
ถ้ามากลางวันมาได้เห็นนะมันจะเป็นกลางคืนในเวลาสองทุ่มหรือสามทุ่ม
ครับ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องไปคุยกับคนต้นเรื่องเนาะ
ที่บอกว่าเจอวิญญาณเงาดำดำกระโดดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ครับ
นางสาวเจนจิตอุตสาการอายุสามสิบหกนะคะเธอก็ทำงานโรงงาน
อยู่บนกิ่งไม้ของต้นไม้ข้างทาง
และเงาดำนี้กระโจนลงมา
คล่อมรถเธอแล้วเอามือเกาะไหล่
เหมือนกับจะขอซ้อนรถจักรยานยนต์ไปด้วย

ใช่ เธอบอกตกใจมาก

ในใจก็กลัวแต่ทำเป็นใจดีสู้เสือ
เธอพูดด้วยนะเธอพูดกับผี
เธอบอกว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน
อย่ามารบกวนอย่ามาเกาะอย่ามาตาม
แล้วบิดรถจักรยานยนต์หนีเลยรีบกลับบ้านเลย

พอมาถึงตรงโค้งโค้งตรงเนี้ย
ก็คือเริ่มรู้สึกวิวแล้วอะ
วิวเราจนขับไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น
เหมือนมีเงาเงาดำกระโดดลงมาเกาะ
ขึ้นรถอยู่ข้างหลัง แตะบ่า แตะตรงบ่าเลย
ก็เลยบอกก็เลยบอกก็เลยสะบัด

ก็คืออย่ามาอย่ามารบกวนอย่ามาอย่ามาเกาะอย่ามาติดตาม
ก็รีบรีบขับรถไป
อะพี่เป็นคนปกติเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว

ไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็เอาข้าวสารมาขวดออกให้
คือทำทำพิธีเหมือนกับคล้ายว่า
ไล่ ไล่สิ่งไม่ดี
แสดงว่าพอบอกไปผีมันก็เชื่อ ค่ะ
แสดงว่าไอ้ผีตัวนี้มันพูดง่าย ใช่ไหม
บอกอย่าไปยุ่งนะไม่ใช่ญาติอย่ามาเกาะ

นี่ถ้ามาพูดกันวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ฟังนะฮะ
เพราะว่ายายแบกแกพ่นเหล้าขาวใส่ไปแล้ว

เธอบอกก็ไปเล่าเรื่องนี้แหละให้ชาวบ้านฟัง
ให้คนเท่าคนแก่ในพื้นที่นะคะครับ
เขาก็เลยบอกว่าก็ตรงนี้
เคยมีคนถูกยิงตายเมื่อหลายปีก่อน

ชาวบ้านที่ไปเฝ้านาไปนอนในกระท่อมตอนกลางคืน

เขาบอกเห็นเงาดำเหมือนกับผู้ชายตัวสูงใหญ่

ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนที่มีที่นาติดกัน

เขาก็เลยไปถามคนที่มีที่นาติดติดกัน
เขาบอกว่าเปล่าตอนกลางคืนไม่ได้ไปไม่ได้ออกไป
ก็เลยมั่นใจว่าเอาแล้วไงผีแน่

ก็เนี่ยมีคนเจอคล้ายกันแบบนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนายสมศักดิ์คำกลางอายุสี่สิบ
เป็นชาวบ้านหนองจอกแล้วเขาก็อยู่แถวนั้นค่ะ
ก็เลยพาทีมข่าวของเราเดินดูเลย
นี่นะคะพี่สมศักดิ์นะคะ
ก็เขาบอกว่าขนลุกเลยนะเดินเดินอยู่เนี่ย
ปกติไม่ค่อยกล้ามาแถวนี้นะ
ถ้ามาจะต้องนำเหล้าบุหรี่มาเส้นไหว้

เพราะตรงนี้เขารู้กันดีว่ามีอาถรรพ์
ชาวบ้านหลายคนเลยผ่านตรงเนี้ยเจอผีตลอดต้นไม้ต้นเนี้ย
เมื่อยี่สิบห้าปีก่อนน้าชายชื่อในทุย
เป็นนักเลงประจำหมู่บ้านถูกคนร้ายใช้ปืนจุดสามแปดยิงใส่ไปสามนัด
เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาใกล้ต้นไม้ต้นนี้เลยค่ะ ครับ
สมัยก่อนถนนเส้นนี้เป็นทางเกลียนเป็นร่องน้ำอะค่ะ
ชาวบ้านนำศพใส่เกวียน ไปที่ใต้ต้นจบกต้นนี้
สมัยก่อนเป็นต้นเล็กเล็กแล้วก็เอาศพไปเผาที่ป่าช้า
คือเหมือนมาพักอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ก่อนคือเข็นศพมา
ตรงเนี้ยเส้นตรงนี้นะคะ เขาเรียกทางผีผ่าน
นี่ไงสงสัยจะเป็นอย่างนั้นเพราะคนเจอบ่อยคุณภาคภูมิ
คือหลังจากหลังจากนั้นคนเจอตลอดก็เลยเชื่อว่าคงจะเป็นวิญญาณ
สิงสถิตอยู่แถวนั้นนะคะแต่ปัญหาคือ
ก็ไม่มีใครมาทำบุญไม่มีใครมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไรตรงนี้เลย
แอบชอบเป็นกิ๊กกับในหมู่บ้านนี่แหละ เขาก็สั่งจ้างฆ่า
จ้างควายหนึ่งตัว จ้างขาแล้วก็โดดยิงตรงนู้น
ยิงสามนัด นั่นแหละที่โดนยิง
นี่ก็ ก็เอาไปเผาตามธรรมชาติตรงป่าช้าตรงที่มีแท้งน้ำ
ประมาณยี่สิบห้าปี โดนยิง
ตรงเนี้ยตรงต้นไม้ต้นเนี้ย พี่บอกเลยแต่เรามานี่ขนลุกเลย
ใช่ขนลุกแค่มา
ด้านนางชูชีพศรีชุมแสงอายุหกสิบห้าเป็นเจ้าของฟาร์มหมู
อยู่ใกล้จุดที่คนเขาเจอผีกันบ่อยอะค่ะ
ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ใช่คนแรกหรอกที่โดนผีหลอก
ที่ผ่านมาประจำใครที่ผ่านตรงนี้โดนตลอดเลย
เคยมีคนงานในฟาร์ม เห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
เดินมาขออยู่ด้วย นี่ไงเขามาเล่าให้ฟัง
ก็เลยตัดสินใจว่าเออก็สร้างสารให้เขาดีไหมอะ
คงจะเป็นวิญญาณไม่มีที่ไปอะไรแบบนี้
นางชูชีพบอกว่าก็เชื่อนะก็เชื่อว่ามีวิญญาณมีผีตรงนี้จริง
แต่เชื่อว่าเขาไม่ได้มาทำร้ายอาจจะแค่มาขอส่วนบุญขอให้ทำบุญให้อะไรแบบนี้
ครับ
น้องจอกน่ะนี่แหละมันคนเห็นคนแรกมันไปต่อยมวย
เห็นนั่งอยู่บนกกยากระบุก

นั่งผมยาวเจ้ยนั่งหอยตีนนุ่งชุดไทยนี่แหละ
เส้นนี้เองตรงโรงเชือดป้าน่ะ

ก็เลยนั่นแหละเขาไปขออยู่กับบ้าน
ก็ทีมข่าวของเราอยากรู้ค่ะ
ว่ามีผีมีวิญญาณอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้จริงหรือเปล่านะคะ

นี่ตอนกลางคืนนี่คือภาพกลางคืนนะคะดูมืดหน่อยนะคะ

ใช่ค่ะคือมืดเลยไม่มีแสงไฟ

แล้วฝนตกโอ้โหบรรยากาศมันได้หมดเลยนะ

คุณปียชาติทีมข่าวของเราไปสำรวจที่โคนต้นไม้อาถรรพ์ต้นนี้นะคะ

ก็มีร่องรอยเครื่องเส้นไหว้ที่ชาวบ้าน

ก็มีรอยคนเอาสีไปเขียนที่ต้นไม้เป็นรูปหน้าคน

นั่นน่ะสิ เด็กน้อยมาเห็น เมื่อช่วงงานกัน

แล้วถ้าเราขี่จักรยานยนต์ผ่านตอนกลางคืน

วิธีแก้ไขก็ให้ทาง

ลองมาติดไฟให้ชาวบ้านเขาหน่อย ใช่ให้มันสว่างขึ้นหน่อยเนาะ